มีเรื่องของการพบทารกแรกเกิดนะครับ
ก็คาดว่าเกิดมาได้ไม่เกินวันหนึ่ง

ถูกนำมาห่อผ้าทิ้งไว้ที่พงหญ้าข้างทาง
แล้วก็มีหญิงสาวสองคนที่เขาเป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่งไปเจอนะครับ
เจอที่พงหญ้าข้างทางริมถนนซอยทวีวัฒนากาญจนาพิเศษสามสิบ
อยู่ด้านหลังมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับ

ชื่อว่านางแสงตาแก้วกับนางสาวบัวชมพูตาแก้วนะครับ
เดินออกมาตามเส้นทางเพื่อจะมาจัดร้านค้าที่ทำงานอยู่
ก็ทำอะไรที่ร้านเสร็จ
โมงเศษก็เดินกลับมาทางเดิมเพื่อจะกลับห้องพัก
มาถึงที่เกิดเหตุก็เจอห่อผ้าสีขาววางอยู่ข้างทาง
ก็เลยไปดูใกล้ใกล้ปรากฏว่าเป็นเด็กทารกแรกเกิดนะฮะ

ก็เลยเรียกชาวบ้านให้มาช่วยกัน
เอาทารกขึ้นมาจากพงหญ้าแล้วก็โทรศัพท์แจ้งตำรวจนะครับ
ท้องที่นี้ก็พื้นที่ของสนสารแดงนะครับ
สนสารแดงก็มาพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ชีพของโรงพยาบาลวิชัยเวทหนองแขม
ตรวจสอบแล้วก็ปรากฏว่าเป็นทารกเพศชายนะฮะ

วัยวะครบสามสิบสองถูกห่อด้วยเสื้อยืดคอกลมสีขาว

คือตอนที่ไปเจอเนี่ยนะคุณอริยา
เจ้าหน้าที่บอกว่านอนตาแป๊วเลย
ไม่มีร้องไห้กระจองงองแงอะไรเลยนะครับ
ก็ตอนนี้นำน้องไปที่โรงพยาบาลราชพิษ
พิพิษนะครับเพื่อตรวจร่างกายแล้วก็ให้ศูนย์ประชาบดีมารับไปดูแลต่อไปแล้วนะครับ
ทีมแพทย์ของโรงพยาบาลบอกว่าเด็กแข็งแรงดีนะครับ
นี่โอ้โหน่ารักมากนะครับ
น้ำหนักตัว สามพันสี่ร้อย กรัมนะครับ

อายุไม่น่าจะเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่เกินวันเพิ่งคลอดมานะครับ
คาดว่าผู้เป็นแม่เนี่ยคลอดเอง
เพราะว่ารักษณะแผลของการตัดสายสดือไม่ใช่การตัดของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
หลังจากนี้ก็ต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในจุดระแวกใกล้เคียงทั้งหมด
เพื่อจะหาเบาะแสของคนที่เอาเด็กมาทิ้งเอาไว้
คือนำเด็กมาทิ้งไว้แบบนี้เนี่ยก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะ
ถ้าไม่พร้อมจะเลี้ยงเดี๋ยวนี้เขามีหน่วยงานที่พร้อมจะดูแลลูกให้
ถ้าคุณยังไม่พร้อมก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ดีกว่าดีกว่าไปทิ้งไว้แบบนี้
สงสารเนอะ ใช่ครับ